ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับมีเหตุการณ์ทะเลาะกันในร้านเหล้า
คว่างแก้วคว่างขวดมีการเถียงกัน

ควักปืนออกมาจากเอวเลยเอามายิงครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปนะฮะ
เออ

มีคลิปที่เห็นทั้งใกล้และไกลนะครับ

ควักปืนที่เหน็บออกมาจากเอวยิงเลย
ใช่ค่ะยิงฝ้าเพดานนัดหนึ่ง

ใช่ยิงอยู่ข้างหูผู้ชายอีกคนเลยนะคุณ

คุณแล้วมีคลิปที่เห็นระยะไกลอีกนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง
อำเภอชัยประการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

โดยเฉพาะลูกค้ากลุ่มที่ทะเลาะวิวาดกัน
โดยกำนันตำบลศรีดงเย็นได้พาผู้ก่อเหตุ
คือนายอดีศรอยู่สิริหรือว่านายติมอายุสามสิบแปดปี

เข้ามอบตัวพร้อมอาวุธปืนขนาดเก้ามมครับ

แต่ผู้ก่อเหตุแสดงท่าทีฉุนเฉียว
และไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆนะครับ
ด้านของหนึ่งในผู้เสียหายก็คือคู่กรณีนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกเขาเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ

แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

จากนั้นก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะถาม

ว่าแล้วเป็นเจ้าของร้านเหรอ

ถ้ามันมีอะไรเสียหายเดี๋ยวฉันชดใช้ให้เอง
ผู้หญิงคนที่โวยวายนะที่ถูกลากคอออกไปนะนะ
ก็คือผู้หญิงอยู่ฝั่งคนยิงนั่นแหละ
ผู้หญิงที่ถูกมาดึงคอออกไปเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้โวยวายไม่หยุดนะฮะ
ฟังเสียงของนายเป็ดเล่าให้ฟัง
เพราะว่าพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วพี่เขามาตบครับ

ประมาณนะครับ แต่ไม่ได้โดน
ไม่ไม่ไม่โดนใครครับ เออนะครับ
ส่วนเจ้าของร้านให้การบอกว่าเพิ่งจะเปิดให้บริการวันที่เก้ากรกฎาคมเนี่ยนะฮะ
ร้านเหล้ามีขายอาหารมีดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล

คืนเกิดเหตุคือวันที่ เจ็ด สิงหาคมประมาณสักเที่ยงคืน สี่สิบ แล้ว

แต่ว่าผู้ก่อเหตุและคู่กรณีเขายังนั่งกันอยู่

ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้
ถึงได้บานปลายถึงขั้นชักปืนออกมายิงนะครับ
คนยิงก็คือนายอดีศรยิงปืนขึ้นเพดานหนึ่งนัด
แล้วก็ยิงไปทางด้านหน้าตรงประตูหนีไฟอีกสองนัด
โชคยังดีกระสุนไม่โดนใคร
แต่ว่าความเสียหายก็คือที่เกิดขึ้นกับเพดาน
แล้วก็พวกขวดแก้วต่างที่แตกเสียหาย
ก็ต้องแจ้งความเหมือนกันนะครับ
ออกจากร้าน แล้วก็มีการยิงปืนขึ้นมาหนึ่งนัดเขาก็เลยตะโกนถามกันว่ายิงขึ้นมาทำไมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ เขาก็เลยว่าทำไมเป็นเจ้าของร้านเหรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีปัญหากันทะเลาะกันแล้วก็ พอทะเลาะกันมีการทุบตีกันอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเอาขวดเอาอะไรปากันก็เลยมีการยิงขึ้นมาอีกสองนัด

เป็นช่วงนี้เราเก็บของแล้วปิดร้านแล้ว
ปิดร้านแล้วค่ะพนักงานเรากลับแล้วก็จะเหลือแค่กาด
แล้วก็ที่อยู่ก็จะเป็นพวกผู้บริหาร
กันอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็มีกลุ่มนักร้องบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ในช่วงที่เรากำลังจะทยอยให้ลูกค้ากลับบ้าน
นะครับท้ายสุดตำรวจแจ้งข้อหานายอดีศรมือปืนแล้วครับ
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนะครับแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ

ก็คืออาวุธปืนขนาด เก้า มม ที่ได้รับอนุญาตคือมีทะเบียนนะฮะ
ล่าสุดความคืบหน้าในวันนี้ตำรวจพาตัวนายอดีศรเนี่ย
พิมพ์ลายนิ้วมือนะครับก่อนนำตัวไปขอหมายสาร
จังหวัดฝางฝากขังต่อไปนะฮะ